ไม่เอาพรรคก้าวไกลเราไม่เห็นชอบให้พรรคก้าวไกลนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหลักการเนี่ยเนื่องจากว่าเราบอกเหตุผลตลอดว่า
พรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก็ยืนยันชัดเจนว่าเราก็ไม่เห็นชอบ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับคุณผู้ชมครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
หลังจากปิดประชุมก็ออกจากรัฐสภาไปโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
โหวตไปเป็นในทิศทางเดียวกันคือไม่เห็นด้วยนะครับก็
ได้รายงานไปแล้วนะครับ